คู่หนึ่งก็ละกันคู่นี้ค่ะไอ้โตโน่กับสาวใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
ไปออกงานอีเวนต์แหมน่ารักทีเดียวก็เลยมีโอกาสอัปเดตนิดนึงละกัน
หวานใจคุณโตโน่เขาไปเรียนไกลถึงอังกฤษ

น่ารักจังเลยเนาะนานทีจะได้เห็นลุคแบบชิลของไอ้โตโน่แบบนี้ค่ะ
ที่มาเปิดใจถึงเรื่องความหวานของน้องนิชา
ล่าสุดเนี่ยต้องไปเรียนที่อังกฤษไง
เดือนเต็มโอ้หนึ่งเดือนเนี่ยคนเป็นแฟนกันมันใจจะขาด

ฮะเธอเร็วไปนะเรา

มาจากก้นบึ้งความรู้สึกอีกแล้ว ค่ะ
งานนี้คุณโตโน่พูดเต็มปากว่าโอ๊ย
พี่คิดถึงนิชามากแล้วก็ดีใจที่น้องเข้ามาตอบในคอมเมนต์อย่างน่ารัก

วีดีโอคอลโทรหากันแม้ว่าเวลามันจะต่างกันหลายชั่วโมงอะนะ
แต่ว่าหัวใจโตโน่นิชาน่ะมันแทบจะกลายเป็นดวงหัวใจดวงเดียวกันแล้ว
พูดไปแล้วก็เจ็บเลยมดกัดอยู่เนี่ย
ตอนนี้ค่ะก็ได้แต่นับวันรออีกสองอาทิตย์น้องกลับมาค่ะ
แล้วพร้อมที่ใช้คำว่าแฟนแล้ว
ส่วนโปรเจกต์ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงตอนนี้ค่ะ

ขอบคุณนิชาจริงที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด

คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกใบนี้
ทำให้โลกใบนี้มันสวยงามโอ้โหว้าว
ว้าวสำลักความหวานน้อย

ก็คุยกันแต่โอเคอาจจะไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เอาเป็นว่าคิดถึงกันตอนไหนก็โทรมาครับ
ก็ผมน่ารักเนี่ยฮะ
ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะคิดถึงผมครับ

น้ำมันรอเพราะว่าฝากเขาซื้อแว่นตาว่ายน้ำอะ

เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจกัน
เราก็คงไม่มีแรงไปทำเพื่อคนอื่น
ผมรักทุกอย่างอยู่แล้วนะครับที่เป็น

อยากให้โลกมันสวยงามครับ
นิชาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้มันสวยงาม โอ้ ลุ้นอยู่ไอ้โตโน่จะจบยังไงอ๋อสุดท้ายนิชานี่ก็เป็นสิ่งสวยงามบนโลกนี้ นี่ถ้าผู้ชายมาบอกเราแบบนี้เราจะรู้สึก